วันนี้มีภาพข่าวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ
ที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยนะฮะ
ได้ไปหาบรือทวิภาคีกับนายวลาดิเมียปูตินประธานาธิบดีรัสเซีย
แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของการเมืองในบ้านเรา
เล็กน้อยนะฮะระหว่างการพบกันเนี่ยนะครับ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการพบหาบรือทวิภาคี
กับนายวลาดิเมียปูตินประธานาธิบดีแห่งสหพันธรัฐรัสเซีย
ระหว่างการเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศสิงคโปร์
เมื่อวานในช่วงบ่ายโมงครึ่งได้พบได้เจอกัน
ผู้นำทั้งสองประเทศมีการหาบรือเรื่องความร่วมมือด้านเศรษฐกิจระหว่างกันนะครับ
โดยประธานาธิบดีรัสเซียก็ยินดีที่มูลค่าการค้าปีที่ผ่านมา
ระหว่างรัสเซียกับไทยเพิ่มขึ้นมากกว่าร้อยละห้าสิบนะครับ
พร้อมผลักดันมูลค่าการเพิ่มมูลค่าเป็น หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ภายในปี หกสาม และไทยในฐานะประธานอาเซียนปี หกสอง
ก็พร้อมจะทำงานร่วมกับรัสเซียและภาคีต่างๆของอาเซียนนะครับ
นอกจากนี้นะครับ นายวลาดิเมียร์ปูติน
ยังแสดงความรู้สึกยินดีที่พบกับผลเอกประยุทธ์จันโอชาอีกครั้ง
ถือเป็นหุ้นส่วนที่เก่าแก่และพึ่งพาได้ของรัสเซีย
และกล่าวอวยพรให้การเลือกตั้งของไทยในปีหน้าประสบความสำเร็จนะครับ
นี่เป็นเรื่องสั้นเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง
ที่เป็นการพบเจอกันระหว่างนายกไทยกับประธานาธิบดีของรัสเซียนะครับ
กลับมาที่บ้านเราที่เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเรื่องการเมืองครับ
แบ่งเขตเลือกตั้งไม่ช้ากรกตยันใกล้เสร็จนะครับ
ก็เมื่อวานนี้นายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ย้ำนะครับว่าไม่มีชนวนหรือปัจจัยใดที่จะทำให้การเลือกตั้งเลื่อนออกไป
โดยความเห็นส่วนตัวยังอยู่บนสมมุติฐานวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้า
ทั้งนี้หลังกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอ
มีผลบังคับใช้ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้
กรกตจะหาบรือร่วมกับแม่น้ำห้าสายก่อนที่จะกำหนดวันเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ
พร้อมยืนยันนะครับว่าเรื่องของการเตรียมการเลือกตั้งของกรกตไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใด
โดยเฉพาะเรื่องของความคืบหน้าการแบ่งเขตเลือกตั้ง

เหลือเพียงขั้นตอนการตรวจสอบขั้นสุดท้าย
ก่อนส่งให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา
แต่ที่ล่าช้าก็มีเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องของ
การผ่าตัดดวงตาทั้งสองข้างของท่านประธานเองด้วยนะฮะ
ฟังเสียงของประธานกรกตนะครับ
แต่ตอนนี้ไม่มีปัจจัยอื่นที่จะให้เรา
คิดว่าเราจะจัดเลือกตั้งวันอื่นนะครับ

เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราดำเนินการอยู่ขณะนี้เนี่ย
ก็เป็นการดำเนินการให้มั่นใจว่าสามารถรองรับ
การจัดการเลือกสวและเลือกตั้งได้ในที่สุดนะครับ
ซึ่งประธานกรกตนะครับระบุด้วยครับว่า
ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้คาดว่าเขตเลือกตั้ง
ประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ซึ่งหลังจากนั้นพักการเมืองจะสามารถคัดสรรผู้สมัคร
รับเลือกตั้งได้อย่างชัดเจนขึ้นนะครับ

เนี่ยถ้าแบ่งเขตไม่เสร็จสักทีเนี่ยนะครับ

ต้องจัดตั้งสาขาหรือตัวแทนพักประจำจังหวัด
ต้องหาสมาชิกที่มีภูมิลำเนาในเขตเลือกตั้ง

ก็จะหาผู้สมัครไม่ได้เหมือนกันนะครับ
แต่ว่าทีนี้ประธานกรกตบอก หนึ่งถึงสอง วันนี้น่าจะสำเร็จนะครับ
เพื่อเข้ามาร่วมสังเกตการการเลือกตั้งในไทย
ที่ผ่านมานั้นกรกตได้เปิดโอกาสให้คณะผู้แทนจากส่วนต่าง
ร่วมสังเกตการเลือกตั้งมานานแล้วนะครับ
แต่ต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบที่วางเอาไว้
ซึ่งการอนุมัติว่าจะให้องค์กรใดเข้ามานั้น
กรกตมีอำนาจตัดสินใจได้
ไม่ต้องผ่านความเห็นชอบของคอสช.
แต่ก็ต้องพิจารณาตามกฎตามระเบียบต่างนะครับ
ดูความเคลื่อนไหวของภักดิ์ไทยรักษาชาติ

เช่นนายพิชัยนริปธภัณฑ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
นายเสริมศักดิ์พงพาณิชย์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
และเป็นบีดาของร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย
หัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาตินี่แหละครับ
ก็สรุปแล้วคุณพ่อก็มาคุณลูกก็เป็นหัวหน้าพัก
รายชื่อลูกของเสแดงนะครับ

หัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติกล่าวถึงกระแสข่าว
กรณีมีสมาชิกพักบางคน
จะเดินทางไปพบกับนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์
อดีตนายกรัฐมนตรีเพื่อวางแผนยุทธศาสตร์
เคียงบ้านเราก็คือมาที่สิงคโปร์นั้นนะครับ
โดยบอกว่าส่วนตัวไม่ทราบแต่หากใครจะเดินทางไป
ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลพร้อมยืนยันนะครับว่า
อดีตนายกรัฐมนตรีทั้งสองคนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการทำงานของภักดิ์ไทยรักษาชาติครับ
ร้อยโทปรีชาพลยังยอมรับนะครับว่าได้ทาบทาม
ร้อยตำรวจเอกสงกรานเตชันอบรงค์
ให้มาร่วมงานกับพักเพราะสนิทสนมกันเป็นการส่วนตัว
และ นายสงกรานก็มีความสนใจงานทางการเมืองอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้ต้องรอเขาจัดการเรื่องของ การเป็นตำรวจก่อน
และจัดการเรื่องส่วนตัวก่อนนะฮะ
ฟังเสียงของหัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติกันหน่อยนะครับ
อย่าเรียกว่ามาซบนะครับเพราะว่าจริงแล้วเนี่ย
ผมเองเนี่ยมีโอกาสได้พูดคุยกับนักการเมืองนะครับ
โดยเฉพาะยิ่งผู้มีประสบการณ์หลายท่านนะครับ
มีโอกาสได้นำเสนอในเรื่องของแนวทางการทำงานของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
แล้วก็แนวคิดของพวกเรานะครับ
หลายท่านก็มีความสนใจแต่ว่าณปัจจุบันนี้ณตอนนี้เนี่ย
ขออนุญาตได้เปิดเผยไปทีละขั้นทีละตอนนะครับ

เพราะว่าผมคิดว่ามันคุยภาษาเดียวกันนะฮะ
เพราะผมกับคุณสงกรานเองก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็
เราก็เห็นแนวทางคิดว่ามันก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจ
วันนี้ได้ข่าวว่าเขาจะมีการ
ก็ต้องดูว่าเขาจะวางยุทธศาสตร์กันยังไงนะครับ
ค่ะแต่อยากรู้ไงว่าแก่นำคนสำคัญของพัก
อย่างนายจตุรนเนี่ยจะย้ายพักหรือเปล่า อ้าวนะฮะ
ก็มีคำถามว่าตกลงย้ายหรือไม่ย้ายนะครับ
ซึ่งนายจตุรนฉายแสงแก่นำพักเพื่อไทย
ชี้แจงกรณีที่นายวัฒนาเมืองสุขแก่นำพักเพื่อไทย
ได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คว่านายจตุรน
ฉายแสงจะลงสมัครสอสอในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดฉะเชิงเศร้า
โดยให้ผู้เป็นน้องสาวคือนางทิติมาหยุดพักการเมือง
โดยนายจตุรนปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง
และอาจจะเป็นการตีความกันคาดเคลื่อน
หลังจากที่ได้คุยกับนายวัฒนาทางโทรศัพท์

หรือไก่เข้าใจผิดหรือมีวัตถุประสงค์อะไรก็ไม่ทราบนะครับ
ก็ทำให้นายวัฒนาโพสต์แบบนั้นนะครับ
แล้วก็เรื่องของการตัดสินใจทางการเมืองเนี่ย
ก็เป็นที่เคารพของทุกคน
ใครตัดสินใจอย่างไรก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ